เรื่องราวของคนเมาเมาแล้วคลั่งเมาแล้วก็อารวาส
ถีบรถของชาวบ้านจนเจ้าของรถไม่พอใจถอยรถมาชนซะเลย
พลเมืองดีเขาไปเห็นก็พยายามไปช่วยโอ้โหสุดท้ายพลเมืองดีซวยไปด้วยแบบนี้ครับ
เอาเลย มึงเป็นใคร กูเป็นคนนี่แหละ
แล้วมึงจะถีบรถทำไม เอาเลย ลองเลย
เขาจะช่วยแล้วมาหาด่าเขาล็อกพี่พี่ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยล็อกเออ ปากเก่งมากเขาอุตส่าห์มาช่วย มีปัญหาป่ะ มีปัญหาไหม ชิงเกิดแล้วเนี่ยมึงเนี่ยชิงเกิด เนี่ยเป็นยังไงล่ะเขาอุตส่าห์ไปช่วย
เอาก้อนหินไปปลาใส่เขาอะ นั่นน่ะสิเมาแล้วซ่าจุดจบก็ไม่สวยแบบนี้
สุดท้ายเขาล็อกคอลงกดไปกับพื้นระหว่างรอตำรวจเลยซ่า
ดีนักนะครับก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนจนมีคนเขาถ่ายคลิปนี้มาลงว่าใน
ติ๊กต๊อกแหละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรี
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก่อนจะเป็นภาพนี้เขาเมาก่อนเมามาก
เหลือเกินแล้วก็ไปถีบรถชาวบ้านนะจนเขาไม่พอใจเขาก็เลยถอยรถมา
ชนสิพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์กะว่าจะไปช่วยเดี๋ยวจะเป็นอะไร
ไปนะเอาก้อน หินไปปลา ใส่เขา ซะอย่างนั้นคุณผู้ชมแล้วก็ปาใส่รถที่ และนี่คือเรื่องจริง ไม่มี
ชาวบ้านก็เลยเอายังไงดีนะทั้งผู้ชายทั้งคนแก่ต้องมาช่วยกันคุมตัวผู้ชายคนนี้ล็อกตัวไว้ลงกับพื้น
เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายใครเขาอีกแล้วก็เรียกตำรวจมารับตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
แน่นอนนะครับพอคลิปนี้โพสต์ไปโอ้โหนี่ฮะต้องยกนิ้วให้กับคุณยายท่านนี้
อะไรเนี่ย ด้ามเหมือนด้ามไม้กวาดป่ะคะอ๋ออิดด้วยอิดด้วย คือเมาใช่ไหมยายนี่พร้อมสยบเลยอะ
เออจะหยุดข้างได้หรือยังจะเอาจะเอาแป๊บหรือจะเอาอิดดี
นี่ยายถือมาด้วยนะฮะแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วแม้ว่าชายเมาคนนี้ถูกตำรวจคุมตัวไปแล้ว
แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณพี่คนที่เขาเมาเขาไม่ค่อยสำนึกเท่าไหร่นะนะฮะ
ยังทำท่าทำทางยิ้มอะไรแบบนี้คุณผู้ชมอยู่หลังรถตำรวจนะ
ระหว่างที่ตำรวจพาไปเอาให้ดูหน้าตาหน่อยสิว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะส่งยิ้มให้กับพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดยังไงครับ
แลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาสุดท้ายเหตุเกิดจากความเมาเอาวุ่นกันทั้งถนนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ